และสวยขนาดนั้นล่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะแหมฝนลดลงก็เลยนัดเพื่อนๆออกมาแดนซ์กันสักหน่อยนะคะมาโชว์ลีลาลีลาดกันหน่อยแต่อากาศมันก็ร้อนขึ้นนะงั้นแสดงว่าต้องเปิดแอร์แรงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศทั่วไทยกลับมาร้อนอีกครั้ง
เห็นไหมคะแดงแป๊ดแดงแจ๋ขนาดนี้อุณหภูมิโดยเฉลี่ยทั่วไทย สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสไปเลยส่วนดัชนีความร้อนก็มากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ทำทำไมถึงทำเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนและลมทะเลที่เคยพัดพาเอาความชื้นเข้ามาสู่พื้นที่ประเทศไทยช่วงนี้เขาอ่อนกำลังลงค่ะฝนก็เลยลดน้อยลงอากาศกลับมาร้อนอีกครั้งคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเรา
รื่อง heat stroke อีกแล้วนะคะ ฝนช่วงนี้ลดน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ จะเป็นช่วงบ่ายๆจนถึงค่ำค่ะในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ แต่อาจจะไม่ได้เป็นฝนที่แรงเท่าไหร่นักนะคะ
พอฝนลดน้อยลงแบบนี้ตรวจสอบเรื่องของคลื่นกันหน่อยค่ะ
คลื่นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เลยนะคะ
โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะทะเลอันดามันต่ำมาก

แต่ถ้าเป็นอ่าวไทยตอนล่างตรงนี้
จุดนั้นถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ